วก่อนไปเช่น
ปักผ้าสบายถือเป็นงานประณีตศิลป์
หนึ่งในงานช่างสิบหมู่ของไทย
เฟื่องฟูเป็นอย่างมากในสมัยรัชกาลที่ห้า
โดยกรรมวิธีที่สำคัญของการปักผ้าสบายจะเรียกว่า
เป็นการปักสะดึงตรึงไหม
โดยเฉพาะการปักผ้าสบายเจ้าสาว ช่างที่ปักสะดึงจะต้องใช้ทักษะความชำนาญเฉพาะตัว
ที่ผ่านการฝึกฝนในการปักสะดึงซึ่งมีขั้นตอนและวิธีการที่ละเอียดอ่อน
เพราะช่างจะต้องลงฝีเข็มทีละครั้งจนเกิดเป็นลวดลายที่วิจิตรงดงาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน